มากันที่ประเด็นรักเลิกของหนุ่มพีชพัชระ

ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ฝ่ายหญิงเปิดใจทั้งน้ำตาไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นชาวเน็ตไงเขาก็จับโยงกันไปต่างนานา
ว่าเป็นเพราะปัญหามือที่สามหรือเปล่า
ซึ่งหนุ่มพีชก็ออกมาชี้แจงผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวแล้วด้วยนะ

ออกมาชี้แจงมีความเคลื่อนไหวผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว

สาเหตุของการเลิกรากันในครั้งนี้หรือเปล่า
คุณผู้ชมไปหาคำตอบพร้อมกันได้เลยค่ะ
หลังนักร้องสาวนดพนายางกูลออกมายอมรับทั้งน้ำตา
ว่าลดระดับความสัมพันธ์กับอดีตคนรู้ใจพีชพัชระ
ไฮโซหนุ่มทายาทมหาเศรษฐีเมืองไทยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
แต่ไม่ขอลงลึกถึงรายละเอียดต้นเหตุของการเลิกรา
ซึ่งก็ทำให้แฟนคลับที่ตามเชียร์คู่รักเด็กแนวต่างพากันเสียดายเป็นแถว
พร้อมกับคำถามที่ชาวเน็ตตามล่าหาความจริง
ว่าต้นเหตุของรักร้าวเกิดจากอะไร
โดยส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่เรื่องมือที่สามจากฝั่งฝ่ายชาย
จนล่าสุดพีชพัชระได้ออกมาเคลียร์ข่าวดังกล่าว

ขอร้องอย่านำคนอื่นมาเกี่ยวข้องกับการเลิกรากับนด
ขอแค่เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
อย่าให้ต้องเสียความรู้สึกกับพี่น้องเลย
รวมทั้งโพสต์ข้อความอย่างมีในผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ที่กำลังนั่งฟังวิทยุพร้อมกับข้อความ

มันเป็นเรื่องสนุกที่ได้นั่งฟังผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์กันไปต่างนานา
ตามมาด้วยภาพเหล่านักแสดงฮอร์โมนพร้อมใจกันมองบน
แคปชั่นที่ว่ายังไม่ดึกเลยทำไมง่วงกันแล้ว
ซึ่งก็ยากจะคาดเดาว่าเหตุผลของการโพสต์ข้อความเหล่านี้
เกี่ยวข้องกับกระแสข่าวที่ชาวโซเชียลกำลังจับจ้อง
และวิพากษ์วิจารณ์ถึงสาเหตุของการเลิกราของพีทกับนดหรือไม่

จะออกมาชี้แจงความจริงจากปากของเขาเอง